แขกรับเชิญวันนี้จะไม่สร้างความทุกข์ให้เลย
มันจะตื่นมันจะสู้มันจะว้าว
มีทองท่วมหัวมีผัวหรือยัง
จากจ๊ะคันหูมาเป็นจ๊ะอาสยาม
มีเงินเก็บไม่รู้กี่สิบล้านแล้วจริงป่ะ

ถ้าไปอยู่ที่ใดก็ตามทีพ่อม่าย
คนเมียเผลอจะติดตราตรึงใจมากเนี่ย

แดนเซอร์ก็ถอดเลยเหลือกางเกงในตัวเดียวแล้วก็ใส่ถุงน่อง
ก็เลยทำมั่ง ใช่ค่ะ
ก่อนนอนหนูจะนึกไปตลอดเลยว่าหนูจะต้องมีรถเราจะต้องรวย
จนแบบว่าพ่อแม่เล่นลิเกกลางวันหนูก็ไปขอทานเพื่ออยากได้เงิน